ต่อกันที่เรื่องราวความสัมพันธ์ของคู่หวานที่สุดณเวลานี้
สำหรับก๊อฟพิชยะแล้วก็ขวัญอุสามณีแต่ว่ามีเรื่องที่ทำให้อดรนทนไม่ไหวเขาซะแล้วนะคะ
เมื่อมีสื่อสำนักหนึ่งนะคะเขาพาดหัวข่าวที่ค่อนข้างจะแรง
แล้วไปกระทบกับความสัมพันธ์ของครอบครัว ซึ่งงานนี้สาวขวัญก็ออกโรงนะคะ
โพสต์ภาพดังกล่าวพร้อมแคปชั่นแสดงความรู้สึกไม่พอใจลงในอินสตาแกรมส่วนตัว
โดยทางด้านของหนุ่มก๊อฟเองเนี่ยก็ได้มาให้กำลังใจ
ล่าสุดนะคะทั้งคู่ควงกันมาชี้แจงด้วยตัวเองให้เข้าใจตรงกันอีกครั้ง
ว่าอยากจะขอความร่วมมือจากพี่สื่อมวลชนให้เห็นใจและเข้าใจสิ่งที่ตัวเองเคยให้สัมภาษณ์ไปให้ตรงกัน
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ครอบครัวเคยมีปัญหาจนเป็นข่าวเป็นคราวมาแล้วอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ
อยากจะรบกวนนะคะคือ การพาดเฮดไลน์เนี่ยคืออันนั้นมันแบบ มันสะเทือนใจนะ
แล้วคือสิ่งที่ขวัญได้รับเห็นจากคนแรกเลยเนี่ยคือคุณแม่ส่งมาให้
คุณแม่ก็พูดบอกว่าเออแม่เชื่อว่าลูกแม่เชื่อว่าแม่เลี้ยงลูกมาดีอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นคำนี้มันคือแบบเรารู้แล้วแหละว่ามันเป็นอะไรที่แบบสะเทือนใจแม่
แล้วทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่าขวัญเหลือคุณแม่แค่คนเดียว
แล้วก็ คุณแม่ขวัญเป็นคนเซ็นซิทีฟด้วย
เพราะฉะนั้นว่าการเขียนข่าวหรืออะไรอย่างนี้ก็อยากให้ทุกคนให้เกียรติคุณแม่ขวัญด้วยค่ะ
คอนเทนต์ที่มันเขียนยาวข้างล่างบางทีคนไม่ได้อ่านหรอก
คนจะบางคนเขาจะอ่านแค่แบบที่พาดหัวข่าวอะไรอย่างนี้
แล้วพอเข้ามาอ่านในเนื้อในมันไม่ได้เป็นอย่างที่พาดหัว
เพราะว่าการพาดหัวนี้มันดูเหมือนเนกาทีฟมาก
มามาเบนมาทางก๊อฟมากกว่าซึ่งจริงในนั้น

การที่พาดหัวข่าวมันดูเนกาทีฟมากถ้าแปลแบบ
ถ้าแปลแบบไม่ดีคือมันก็แปลได้
แล้วก็คุณแม่ก็ไม่มีใครมีแค่ขวัญคุณพ่อก็ไม่อยู่ถูกไหมคะ
สิ่งไหนที่หนูจะทำให้แม่อยู่ในที่ที่เซฟได้ขวัญก็จะทำ
นี่ก็เป็นการยืนยันจากน้องขวัญอุสามณีนะคะ
คือจริงแล้วเนี่ยขวัญบอกเองเลยว่าตอนนี้คุณแม่สบายมาก
ตื่นเช้ามาเนี่ยนะทำกับข้าวให้ลูก ใช้ชีวิตเป็นคุณนาย
เป็นคุณนายออกไปเจอกับเพื่อนฝูงไม่ต้องมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้คุณขวัญอีกแล้ว
ส่วนหน้าที่ในการดูแลคุณขวัญตอนนี้เนี่ยหนุ่มก๊อฟพิชยะดูแลเป็นส่วนใหญ่

แต่ว่าแค่ถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างก็จะไปดูแลคุณขวัญให้

เออทำไมไปเมาส์แบบนี้อันนี้ก็นะแล้วแต่วิจารณญาณในการดูติดตามข่าวแล้วก็เสพข่าว